แต่คราวนี้เป็นลูกที่น้อยใจแม่

จนตัวเองหมดกำลังใจ
และครับแค้นใจเลยฆ่าแม่ตัวเองเสียชีวิต
นะครับตำรวจจะตามจับกลุ่มได้ในที่สุดครับ
ตำรวจสอบสวนนายกลวยแก้วเกิดมีอายุ สี่สิบสอง ปี
เป็นผู้ต้องหาใช้มีดแทงนางบัวเรียน
แก้วเกิดมีอายุ เจ็ดสิบหก ปี

แจ้งตำรวจว่าพบคนร้ายที่ก่อเหตุ
เดินโซซัสโซเซคล้ายคนหมดแรง
หมู่บ้านออกไปเดินตามถนนมิตรภาพอุดรธานีขอนแก่น
แล้วก็มุ่งหน้าเข้าเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ช่วยสกัดจับได้ที่หน้าโรงเรียนบ้านเข้าสาร
ก่อนควบคุมตัวไปที่สถานีตำรวจภูทรโนนสูง
แล้วก็ตำรวจภูทรหนองแสงได้รับตัวไปสอบสวนดำเนินคดีนะครับ
คนร้ายสาภาพนะครับว่าเป็นคนลงมือฆ่าแม่จริง

ตัวเองก็หมดกำลังใจ
โดยก่อนหน้านี้นางบัวเรียนได้มอบมรดกให้ลูกทุกคน
คนร้ายได้ที่นาไปห้าไร่แต่ก็ไม่ยอมประกอบอาชีพใด

แล้วก็ตรวจสอบนะครับยังพบประวัติเข้ารับการบำบัดยาเสพติด
มีอาการทางประสาทเล็กน้อยแต่พูดจารู้เรื่อง
หลังก่อเหตุได้เดินไปตามไร่นาของชาวบ้าน
ไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้วก็หมดเรี่ยวหมดแรง
เดินแบบไร้จุดหมายก่อนที่จะถูกตำรวจจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ